ซึ่งมีมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ สเต็ปโตเล็กประจำการแข่งขัน เอ ไอ เอส Futsal Thailand League นัดที่ สิบ เริ่มที่เกมคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างชลบุ
รีบลูเวฟปะทะราชนาวี ลูกนี้เป็นจังหวะสวนกลับของฝั่งทีมเยือน บอลอยู่ที่อิทธิชาประภาพันธ์ อิทธิชาลุยแหวกผู้เล่นชลบุรี ลูกนี้แล้วยิงด้วยขวาไปติดเซฟคณาวุฒิยังน่าเสียดายเลยทีเดียว อีกหนึ่งลูกยังเป็นจังหวะของทีมทหารน้ำราชนาวี

ก่อนจะเลี้ยงบอลหลบผู้เล่นฉลามชนสามคน
และจังหวะยิงลูกนี้ฉลับเข้าประตูไปเลยครับ

ต่อกันที่เกมคู่ระหว่างแบงคอก เอฟ ซี

ลูกนี้ณัฐวุฒิศรีลังไพโรธแข้งทีมเยือน

แถมคลื่นบอลหนีนักเตะเจ้าถิ่นอีกสองจังหวะ
ส่วนอีกหนึ่งจังหวะเป็นทางด้านอภิชาติสุชาดา
ที่ตัดบอลได้ลูกนี้ก็จะเป็นอติราชสิทธิศักดิ์

หาจังหวะกดด้วยขวาไปติดบล็อกอย่างน่าเสียดาย
ปิดท้ายที่สนามโกดังสเตเดียม
การท่าเรือพบกับโลโซดีไทเทค
จังหวะนี้พรมงคลศรีทรัพย์แสง
เล่นชิง หนึ่งสอง กับธนัญชัยชมบุญ
และเป็นพรมงคลที่พาบอลขึ้นมาและดึงบอลหลบ
ก่อนจะซัดด้วยซ้ายลูกนี้หลุดกรอบออกไป
แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสเต็ปและลีลาสวยๆ ของศึกฟุตซอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบหก ใน